ทำไมใต้เท้ายังไม่ปล่อยเสบียงออกมาให้ชาวบ้าน

จิงเสียนซือไทย
ครั้งนี้ข้าเชิญท่านเข้าวัง
ท่านต้องทำให้องค์หญิงมีภาระที่หนักอึ้ง
ทำให้องค์หญิงได้รับรู้ถึงความยากลำบาก เจ้าแม่กวนอิม เสาร์อาทิตย์นี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง